น้ำผลไม้จากมาลีทั้งสามรสชาตินี้ รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะ ครับ
คุณต้นคุณตี เราว่าเบอร์สามถูกที่สุดครับ
สับปะรดครับ ขอเฉลยมาลีโคโค่น้ำมะพร้าวราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทค่ะ
มาลีน้ำสับปะรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า เฮ้ย โอ้โหมาวัดอันกลางแล้ว ยี่สิบ

แพงกว่า แพงกว่าแพงกว่า แพงกว่าแน่นอน
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า
โอ้อันนี้สรุปเร็วด้วยตัดสินใจได้เร็วได้ง่ายและถูกต้องค่ะ

น้ำผลไม้มาลีรสสับปะรดถูกที่สุดค่ะ

ตอนนี้รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท Yes.

เก่งมากอันนี้ใช้คำว่าเก่งมากได้เต็มภาคภูมิเลย
ว่าถึงข้อที่ห้าแล้วอีกสามข้อคุณจะถึงข้อแจ็คพอต
เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทแต่ระหว่างนี้
ต้องถามคุณค่ะว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ

ทั้งภาระส่วนตัวภาระทางบ้านอะไรก็เยอะครับ
ร้อนเงินร้อนเงิน ไปต่อ ร้อนเงินนะ ตอบไปเลย
ไปต่อ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มมูลค่ามากขึ้นค่ะ ครับ ผม
เป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปค่ะคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ใจถึงนะข้อเมื่อกี้แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง นี่ ใจถึงพึ่งได้

และอันนี้ล่ะคะอันนี้จะเป็นคำถามที่ใจถึงด้วยหรือเปล่า

นี่คือพริกไทยดำป่นครับไร่ทิพย์ครับผม
ช่วยชูรสอาหารมีกลิ่นหอมรสชาติเผ็ดร้อน
ทำได้ทั้งอาหารไทยและอาหารเทศครับผม

แบบค่ะ คุณ ใส่ ไอ้นี่ได้สเต็กนกกระจอกเทศ
นี่แล้วนกกระจอกเทศเราต้องพนมมือไหมคะ?

ของผมนี่พริกขี้หนูป่นครับผมไร่ทิพย์เหมือนกัน
สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด

เยอะ จริง ๆเอาผมกินพริกนะ เหรอครับ แต่ตาพี่ดูลอยๆนะ อ๋อ

เนี่ยสักพักเราอยากจับใครสักคนเป็นตัวประกันแล้ว
นี่ของน้า ไล่ เป็นเรื่องเลยฟังข้อมูล
ทิพย์พริกไทยขาวป่น ครับ
อันเนี้ยละเอียดละออดีที่สุด ใช้ได้ทุกอย่าง อ่า

ครับของผมถูกที่สุด คำถามข้อที่หกมูล

ถามเลยค่ะของทั้งสามชิ้นนี้จากไร่ทิพย์
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดกันละจ๊ะ

คุณว่าพริกไทยดำป่นแพงสุด

บ้านเราเป็นต้นผลิตไหม อ่าฮะ
อันไหนหายากไม่รู้แต่ตอนนี้ หาที่ราคาถูกสุด

ไร่ทิพย์พริกไทยดำป่นราคาอยู่ที่
และอันที่สามค่ะไร่ทิพย์พริกไทยขาวป่นราคาอยู่ที่
เอาล่ะ นี่คือ สิ่งที่ คุณเลือกค่ะ ปรากฏว่าอันนี้แพงกว่าว่ะ ไม่หรอกไม่หรอกนี่แหละอันนี้น่าถูกใจ
ไร่ทิพย์พริกขี้หนูป่นราคาต้องถูกกว่าหกสิบแปดบาท ถูกกว่า
และ ไร่ทิพย์พริกขี้หนูป่นราคาอยู่ที่
พูดค่ะ

สี่ สี่เจ็ดสิบสี่ ห้าสิบสี่ จะกลับบ้านหรือจะได้เงินราคาอยู่ที่
ยี่สิบสี่ โอ้ย ถู

ถูกที่สุ ด สุดยอด

เอาล่ะผ่านข้อที่หกไปแล้วค่ะตอนนี้

คุณไปต่อค่ะมูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และคำถามอยู่ตรงด้านนู้นค่ะ

นี่แน่นี่แน่นี่นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่ก่อนอยู่ก่อนนี่

นี่ไงกำลังเล่นงูอยู่
เล่นงูบ้าเลยเล่นโทรศัพท์มาเล่นงูอะไรอะ

เออเกมงูอยู่ แล้วมึงจะเอาตะลุยเอา อ๋อ
กาศ เฮ้ยนะ นี่ไงรุ่นเก่ากึกเลย โอ้โห
รศัพท์กับหน้าน้านี่รวมกันนี่เกือบพันปีแล้วเนี่ย
โอ้ย

นี่ ว่าแล้วก็โชว์ซะหน่อย
ไม่โชว์เดี๋ยวจะน่าเกลียด
นี่ สิบห้า
โตไม่เห็น แปลกตรงไหนเลย อะไร

ทำไมอะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
มาฮึฮ่าฮึฮ่าฮึ

รองเท้าแตะแตะ

มึงแตะขนาดนี้มันไม่แตะหัวกูเลย
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
กูประชด

พี่ก็ รองเท้าในตำนาน

เอาแบบวินเทจเลยเก่าๆเลย

ขอดูสักมุกเดบอล มา มุกอะไรของมัน
กับผมเลย พี่เนี่ยมากับผมเลยไปเบิร์ดไปเลยได้
มุกในตำนานหนึ่งถึงสิบไหม

ถ้าใครลงคำว่าสิบ โดนตีอย่างนี้

พร้อมไหม ห้ามลงคำว่า อ้าว พร้อมเนี่ย สิบ
เริ่มเลยดีกว่าบอล เออ สอง สี่ หก แปด สิบ เริ่มนะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ว้าย หนึ่งสอง ห้า เก้า ว้าย หนึ่ง สามสี่ หกเจ็ดแปด สิบ

เราจะขึ้นต้นทำไมแล้วกำลังดีอยู่แล้ว
บอลจะได้ลงคำว่าสิบ ว้าว

ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว เอาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอล

มาเล่นช้าๆดีกว่ากล้องเขาไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาสับ finishing เอา

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เก้าสิบ

อ้าว คน อ้าว

นี่คือมุกทำไมตีอย่างนี้

เออ เปลี่ยนเป็นถาด

แยมสตรอเบอรี่เดี๋ยวเอาถ่านนี่ตี

อ่านไป ตีไม่ถนัดเอาให้
มันต้องใช้ถาดใหญ่แบบอันนี้
ตีได้เลยไม่ต้องห่วง

นี่ถูกสุด ถูกสุดถูกสุด ถูกสดอะไรนะ เฮ้ย
แล้วถาดสี่เหลี่ยมด้วยตีไม่ดังแต่ก็ไม่เจ็บ
ของผมถูกกว่าฮะ ของผมถูกกว่า ของผมนี่ครับ

เอ้า แล้วตกลงอิมพีเรียลสามกล่องเนี้ยกล่องไหนราคาอันนี้มันเตอะ

เอาคุกกี้มาคุกวงในตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่มวยครับ มี
ลอดเลยอะ รสชาตินี่โอ้โหช่างเป็นรสชาติที่ เรียกได้ว่าอร่อยอร่อย โอ้โห
ทั้งสามรสชาติเลยของพี่บอลนี่รสชาติอะไรคะ?

สตรอเบอรี่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะฮะ
เป็นคุกกี้ท็อปปิ้งด้วยแยมสตรอเบอรี่
หอมอร่อยซ่อนเปรี้ยว

เป็น butter cookie แต่ว่า ห้าร้อย กรัมครับผม
อันนี้นี่รส original

ใช่เนี่ยไม่ต้องพูดแล้ว
มันจะ original แล้วใกล้เน่าแล้ว

ส่วนอันของนครนะดูแล้วภาพลักษณ์ทันสมัยมากเลยคืออะไร ฮะ ใช่ อันแล้วอยากจะบอก

ผมเนี่ยถูกกว่าแล้วมันเป็นรสดั้งเดิม original แต่อันนี้ถูก

จะมาตามน้าเบิร์ดไปอยู่คุกหรืออะไรสักอย่าง

ข้างหลัง อ๋อโอเค เข้าไปดูนะคะไม่รู้ใครมาตาม เสี่ยงทาย
ผมแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ครับ

ผมว่านะ เอ่ออันเนี้ย มันอาจจะมีความเป็นไอเนี้ยส่วนผสมไอเนี้ย
แต่นี้มันก็บางอันก็อาจจะมีล้นๆบางอันก็อาจจะมีคละกัน ไป Original
แต่อันเนี้ยถ้าเราจำความได้เนี่ยมันเป็นของยอดฮิตสมัยเด็ก

ซึ่งมันไม่น่าจะมีราคาแพงมาก
รสชาติไหนราคาถ กที่สุดคะ เฮ้ยู

อันที่สอง original นะคะคุณคิดว่าถูกที่สุด
พี่เป๊กจะเฉลยอันที่คุณเฉยเมยและไม่ได้สนใจเลย

ทีมงานนะทีมงานเตรียมกระเป๋าให้ผมหน่อยฮะ
และ อีกอันหนึ่งที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
และรสชาติที่คุณเลือกต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ถ้าแพงกว่านี้ คุณจบที่ข้อเจ็ดนี้ค่ะ

คุณต้นและคุณตี

ในห้องส่งมีแต่ความเงียบงันค่ะ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แพง ใช่ดู
กว่าค่ะ คุณคะ ดูจากกล้องแล้วนี่ดูดีกว่า
คุณแสดงอาการของความอ่อนแอออกมาได้เลย

ค่ะ ผม ไม่มีความรู้สึกอะไรอยู่แล้ว
จะกลับบ้านไปซื้ออันนี้ไปกินสักร้อยกระปุก

ได้ค่ะเดี๋ยวเราให้คุณกลับบ้านไปเลยคนละกล่องและเดี๋ยวจะเอาบินตามไปที่หลัง นะคะ เออ

แต่ไม่รู้คุณจะมีเงินจ่ายหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คุณไม่มีเงินกลับบ้านเลย
ของราคาร้อยกว่าบาทตรงนี้ที่รสชาติแสนอร่อยและราคาถูกขนาดนี้คุณน่าจะไม่มีเงินซื้อแล้วล่ะค่ะ

ขอบคุณคุณต้นคุณตีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปซื้อ
เสียดายจริงกับคุณต้นคุณตีเหลืออีกเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น
ก็จะเข้าไปทุบเงินแสนช่วงหน้ามาพบกับคู่สาวโสดสุดแซ่บ
กับลีลาการจีบสาวของบรรดาแก๊งป่วน
หนู ชาติที่แล้วหนูทำกรรมไว้เยอะป่ะ
ชาตินี้หนูมีปัญหาปัญหาหนักอกมากลูกเอ้ยทำไมอะคะ

เป็นไรลูกฮะยุก เออ มัน มันรู้สึกคัน
คันนะคะมันแล้วก็โอ๊ยมันมันคันข้างหลังอะค่ะ แล้ว
คันในร่มผ้าใช่ไหมมาน้าเกาให้